เดตสุดเลยวันนี้นะคะก็มีคนสวยหล่อใจบุญใจดีค่ะ
นำทีมโดยคุณแคนดี้รากแก่นนะคะคุณหลุยพงพันธ์รวมไปถึงดีเจแมนค่ะ
นะคะรวมทีมกันไปนะคะแจกของกันที่ชุมชนมักกะสันค่ะ
แน่นอนเจอดีเจแมนค่ะต้องขยับมาอัปเดตนิดนึงนะคะ
เรื่องสีภรรยาใบเตยอาสยามตอนนี้ค่ะท้องหกเดือนแล้วคุณผู้ชม
อาการแพ้เนี่ยหายหมดแล้วนะคะมีแต่อาการชอบเต้นอย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
แต่เต้นหนักเข้านะคะบางวันพ่อตกใจเลยรู้ไหมคะ
ลูกดิ้นไหมคะเลือดกำเดาออก
ใช่พาไปหามงหาหมอนะคะปรากฏว่าสาเหตุที่เกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
มาจากภาวะคุณแม่ระบบฮอร์โมนนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ใบเตยมีอาการเบบี้บลูนะคะก็คือเศร้านั่นเอง
ขี้น้อยใจอยู่ดีก็มาบ่นสามีบอกว่า

ป๊าทำไมไม่รักใบเตยแล้ว
ไม่เป็นไรบอกว่าแบบป๊าไม่รักแล้วหรอกอะไรก็อยู่ด้วยกันตลอด
หรือแล้วแบบว่าบางทีตัวนางเองอยากกลับบ้านไปทำวีดีโอไปถ่ายรีวิว
ตอนนี้นางรีวิวเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้บางวันก็อยากกินปลาหมึกย่าง
ซึ่งแบบว่าเป็นปลาหมึกรถเข็นแบบ ที่ลุงขี่จักรยานอย่างเงี้ย
เราก็ต้องให้วินมอเตอร์ไซค์ไปหาแบบจนได้หาจนเจออย่างนี้ครับ

ใช่พี่แมนก็รักไง ใช่นะคะ
ส่วนกำหนดคลอดทายาทคนแรกเคาะมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะแต่จะเป็นแบบผ่าคลอดหรือธรรมชาติเนี่ย

แต่ที่แน่นะคะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงบอกว่า
ไม่ต้องเตรียมซื้อของอะไรแล้วพี่ป้านะซื้อให้เต็มไปหมด

คลอดปุ๊บเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปั๊บ โอ้โหขนาดนั้น
ตอนนี้ไม่ต้องซื้อเลยครับตอนนี้เต็มบ้าน
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น
ตอนนี้ลูกผมเกิดมาพร้อมเลย
หลุดหลุดออกมาปุ๊บทุกอย่างมีพร้อมหมด
แพมเพิร์สสบู่ของเล่นเตียง
หมดเลยครับยันโตมีตั้งแต่เปรย์ในรถ
ตั้งแต่เปย์นอกรถตั้งแต่โอ้โหคาซีส
มีทุกอย่างครับผมดีมากครับน้องเวทมนต์
นะคะ รักเตรียมพร้อมอย่างดีเลยนะคะ